ทั้งคศรัฐบาลกรกตแล้วก็สนช.
เรื่องการจัดการเลือกตั้งสส ค่ะ
คือทางพักการเมืองก็หลายพักจะไป
แต่ว่าพักใหญ่อย่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยบอกว่าไม่ขอไป
เพราะว่าคอสชเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้ง

ถูกต้องแล้วที่เชิญมาเนี่ยคือเชิญให้ไปฟัง
ไม่ได้เชิญมาเพื่อหารือเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรแบบนี้

แต่ทางด้านหัวหน้าคณะคอสชนะครับแล้วก็ผู้บริหารของคอสชรวมทั้งรัฐบาลด้วย
มองว่านี่คือการตีรวนทางการเมืองไม่เคารพกติกา
โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีหัวหน้าคณะคอสชบอกนะครับ
ว่าการที่ภาคการเมืองปฏิเสธจะมาหารือกับรัฐบาลและคสชรวมทั้งกกตในวันพรุ่งนี้
ถือว่าไม่เคารพกติกาเปรียบเหมือนนักมวยที่จะขึ้นชกบนเวที
แต่กรรมการเรียกให้มาฟังกฎิกาแล้วไม่ยอมมา
ดังนั้นถ้าไม่มาก็ควรจะเลิกชกไม่ต้องมาชก
ขณะที่พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกคอสชบอกว่า
คอสชได้ส่งหนังสือเชิญไปยังพักการเมืองแล้วหนึ่งร้อยห้าพัก
ส่วนหนึ่งตอบรับมาแล้วแต่บางส่วนยังนิ่งเฉยอยู่
ซึ่งคอสชอยากให้ทุกภาคการเมืองเข้ามาร่วมรับทราบข้อมูล
และเปิดใจพูดคุยกันแต่หากไม่มาแล้วไม่ทราบรายละเอียด
ก็อย่าออกมาวิพากษ์วิจารณ์เพราะถือว่าเป็นเรื่องของมารยาท
อยากให้พักการเมืองที่ตั้งใจจะไม่มาตอนนี้ยังมีเวลานอนคิดอีกหนึ่งคืน
ค่ะ ทางกกตบอกแบบนี้ค่ะ ทางพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลยค่ะ
ที่การกกตบอกว่าตอนนี้มีพรรคการเมืองตอบรับเข้าร่วมหารือประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ พรรคนะคะ
ซึ่งในส่วนของกกตจะรายงานความพร้อมในการจัดการเลือกตั้ง
โดยเฉพาะระเบียบประกาศที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้ทยอยพิจารณาเสร็จแล้ว
ถ้ากฎหมายเลือกตั้งสสมีผลบังคับใช้
ก็จะมีการทยอยประกาศระเบียบต่างๆออกมา
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
หลังการหารือกับพักการเมืองในวันพรุ่งนี้เสร็จเรียบร้อย
ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีกฎเกณฑ์หรือสัญญาใจอะไรที่จะต้องร่วมกันทำ
เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ซึ่งการที่บางพักไม่เข้าร่วม
ก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรเพราะว่าเป็นแค่การตีรวน
ส่วนที่เป็นข่าวบอกว่านายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
จะไม่เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ
พลเอกประวิทย์บอกแบบนี้นะคะว่า
คุณอภิษฎไม่ได้บอกว่าจะไม่เข้าร่วม
แค่บอกว่ายังไม่ถึงเวลาพูดเท่านั้นค่ะ
ไม่เขาไม่ได้บอกเขาบอกเลยว่าเขายังไม่ถึงเวลาที่จะพูด
แต่ว่ามีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องเหล่านี้
ใช่ไหมก็นั่นไม่เขาก็เป็นพักใหญ่อะ
เขามีสิทธิ์ที่พูดเขาพูดได้
พรรคที่ประชาชนก็ให้การสนับสนุนด้วย

ก็ต้องไปว่ากันหลังผลการเลือกตั้งออกมานะ
ว่าใครจะร่วมกับใครไม่ร่วมกับใครก็อยู่ที่ตัวเลขสอสอทั้งนั้นนะครับ
ส่วนการไปหารือกันวันพรุ่งนี้นะครับ
นายธนาชีรวินิตโคศกภักดิ์ประชาธิปัตย์
วันนี้แถลงจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
บอกว่าที่ไม่ไปก็เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงกับการเลือกตั้งในครั้งนี้
เพราะว่าพักพลังประชารัฐก็บอกว่าจะเสนอชื่อเป็นนายก
แล้วก็ยังไม่เปิดโอกาสให้บุคคลที่มีส่วนร่วมที่จะไปนั้นได้แสดงความคิดเห็น
ทำให้เห็นว่าแม้จะเป็นช่วงเริ่มต้นของกระบวนการก็มีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว
ดังนั้นหากเป็นเช่นนี้ก็เชื่อว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นอาจไม่เป็นที่ยอมรับของทุกภาคส่วน
ขณะที่พักเพื่อไทยนะครับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยที่ยืนยันไม่เข้าร่วมประชุมเช่นกัน
ระบุว่าพลเอกประยุทธ์ถือเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐ
ไม่มีคุณสมบัติเป็นกลางเพียงพอที่จะเรียกพรรคการเมืองไปรับฟังกติกา
บิดเบี้ยวและออกแบบเพื่อเอาเปรียบพักการเมืองที่อยู่ตรงข้าม
กับพรรคที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์และคอสช.
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขานัดหารือกัน นะคะเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าพรุ่งนี้เดี๋ยว